อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องนี้วันเกิดวันตายคือวันเดียวกัน
เป็นเหตุการณ์สลดเลยนะคะที่ประจวบคิริขัน
เพราะว่ามีเพื่อนบ้านที่จิตหลอนเนี่ยคือเอาอาวุธใช้มีดง้าวมาฟันศีรษะ
แล้วก็เลยทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยเสียชีวิตคือเพื่อนบ้านเขาเตรียมจะไปซื้อข้าวของ
ทำหมูกระทะในวันเกิดนะแต่ก็มาโดนคนฟันจนเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตต่อหน้าลูกวัยสามขวบเท่านั้นเอง ต่อหน้า ญาติเลย ใช่ค่ะสะเทือนใจมาก
เพราะถูกคนร้ายเข้ามาบุกฟันแล้วจริงคนร้ายนอกจากเป็นเพื่อนบ้าน

เขาทำธุรกิจด้วยกันแต่ว่าก็ไม่ลงรอยเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ต่างเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งหกห้าหมู่สิบเอ็ดที่บ้านหนองกระเพรา
ตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนแรกเนี่ย
คนที่โดนฟันนี่บาดเจ็บสาหัสนะ นำตัวส่งโรงพยาบาล คือนายณัฐนันปั้นปิ่น
ตอนแรกที่ไปเจอคือเขานอนหมดสติอยู่ข้างโอ่งน้ำหนีมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
เลือดเนี่ยไหลนองพื้นย่าแล้วสภาพเนี่ยนะขออภัยนะคะ
กระโหลกศีรษะแตกถึงสมองแล้วบริเวณหน้าผากเฉียงลงถึงจมูกก็เป็นแผลชะกันเลย
ไม่ใช่แค่บริเวณหัวอย่างเดียวนะคะข้อมือขวาก็ขาด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์
ท้ายที่สุดยื้อชีวิตไว้ไม่ได้นะคะเสียเลือดมากก็เลยเสียชีวิต
แล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคือนายสมบัติทองคำเนี่ย
เป็นคนจับตัวคนที่ฟันนายนัทธนันได้
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านจับตัวก็รอที่จะส่งตัวในอาร์ตให้ตำรวจ
แล้วก็มีด้ามไม้นี่ค่ะนี่คืออาวุธนะคะที่ใช้ในการก่อเหตุ
เจ้าของบ้านแล้วก็เป็นพ่อตาของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็คือนายน้อยจวบนกอายุหกสิบปี
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวนายนัทธนันเนี่ยตัวผู้ตายเนี่ยเขากำลังเล่นอยู่กับลูกสาวเลย
เตรียมอยู่แล้วลูกสาวสามขวบเอาก็เล่นอยู่ด้วยกัน
วันนี้วันเกิดพ่อเตรียมจะไปซื้อวัตถุดิบ
มาทำหมูกระทะจะเลี้ยงฉลองวันเกิดยี่สิบแปดปีค่ะ
ส่วนตัวของพ่อตาเนี่ยนะนั่งอยู่ในบ้านดูทีวีอยู่
ที่แรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่เสียงเนี่ยมันดังเข้ามา
พ่อตายังคิดอยู่เลยตอนนั้นเออพ่อกับลูกก็คงจะวิ่งเล่นกัน
เสียงเอะอะโวยวายลูกหลานคงจะวิ่งเล่นกันมั้ง
ทีนี้หลานผู้หญิงสามขวบเนี่ยนะวิ่งมาบอกบอกว่า
อาอาร์ตใช้มีดฟันอานัท พอบอกแบบนี้ค่ะ ครับ
ทีนี้พ่อตาวิ่งมาดูด้วยความตกใจเลย
ลูกเขยที่โดนฟันเนี่ยนะคือเขาวิ่งหนีพยายามเอาตัวรอดไปทางบ้านร้าง
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทางตัวลูกเขยกับในอาร์ตเนี่ยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่สิ่งที่พ่อตาบอกเนี่ยคือแค่รู้ว่าทางตัวในอาร์ตกับลูกเขยเนี่ยนะ
เขาเคยทำธุรกิจด้วยกันทำพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรแบบนี้ค่ะ
เสร็จแล้วมันก็มีปัญหาเรื่องของการแบ่งตังค์แบ่งรายได้มันไม่ลงตัว
แล้วเรื่องเนี่ยมันก็เงียบไปประมาณสักเดือนหนึ่ง
ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุในอาร์ตเนี่ยนะคะก็ยังอยู่ในอาการมึนงงอยู่
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่แต่ก็ยอมรับนะ
ว่าเคยมีเรื่องบาดหมางกับนายนัทธนันผู้ตายเนี่ยเดือนที่แล้ว
เรื่องมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคือเขาบอกว่านายนัทธนันผู้ตายเนี่ยนะ
มาขโมยเป็ดของในอาร์ตผู้ก่อเหตุ
แล้วตัวในอาร์ตเนี่ยก็บอกให้นายนัทธนันเนี่ยมาขอโทษ
แต่ปรากฏว่านายนัทธนันไม่ยอมมาขอโทษ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือทำธุรกิจด้วยกันก็คือเฟอร์นิเจอร์ไม้
แล้วมันแบ่งรายได้กันไม่ลงตัวกลายมาเป็นสองเรื่อง
แล้วเมื่อวานก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะคือก็รู้ว่าทางตัวนายนัทธนันผู้ตายเนี่ย
มีอาวุธปืนจะเอามายิงในอาร์ต
ทีนี้นายอาร์ตก็อยู่ด้วยความหวาดภาวะมาตลอดเลย
ตอนนั้นนายอาร์ตกำลังตัดย่าตั้งใจจะไปให้วัวกิน
ก็อยู่ใกล้บ้านของนายนัทธนันผู้ตายนี่แหละ
ทีนี้พอเห็นนายนัทธนันพอดีเลยเดินไปถาม
ก็ไปไล่ตั้งแต่เรื่องขโมยเป็ดเลยว่าทำไมไม่ยอมขอโทษ
ทีนี้ก็เลยมีปากเสียงกันแล้วประกอบกับรู้ด้วยไง
ว่านายนัทธนันมีปืนก็เลยกลัวว่าจะเอาปืนมายิงตัวเอง
ใช้มีดง้าวที่กำลังตัดย่าจะเอาไปให้วัวเนี่ยนะคะ
ฟันที่ศีรษะของนายนัทธนันจนนายนัทธนันเนี่ยแน่นิ่งไป
แล้วผู้ก่อเหตุบอกด้วยนะที่ผมทำผมไม่ได้กะเอาถึงตาย
ผมแค่จะป้องกันตัวเฉยเฉยซึ่งก่อนหน้าที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตัวนายอาร์ตเคยถูกตำรวจสพเมืองประจวบคีรีขัน
ควบคุมตัวมาที่โรงพักแล้ว เพราะว่าเขามีอาการคุ้มคลั่ง คือจิตหลอนอะพูดจาไม่รู้เรื่องพูดจาวกวน เคยเอาคุมเอ่อเคยคุมตัวมารอบนึงแล้ว แล้วหลังจากนั้นปล่อย
คราวนี้มาก่อเหตุฟันนายนัทธนันจนทำให้เพื่อนบ้านเสียชีวิตนะคะ